คุณผู้ชมครับและด้วยความสำนึกในพระมหากุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
พระราชทานเรือเพื่อที่จะออกหน่วยช่วยเหลือประชาชน
นั่นก็คือเรือพระราชทานเวชภา
ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนประจำเรือเวชภานี้
ก็ยังคงนำเรือออกไปช่วยเหลือดูแลประชาชน

เรือพระราชทานเวชภาบรรทุกยาและเวชภัณฑ์

กาชาดไทย บริการตรวจรักษาโรค
ให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมน้ำตั้งแต่เช้า

แม้ใช้เวลานานหลายวันกว่าจะถึงปลายทาง
แต่เจ้าพนักงานเรือก็ไม่ย่อท้อ

ออกงานอย่างนี้มันไม่มีง่ายๆครับ

ดีใจที่ว่าได้ทำงานรับใช้

เจ้าหน้าที่เรือยนหลวงทุกคน
ปฏิบัติงานด้วยความภาคภูมิใจ

เพื่อสานต่อพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่
เก้า เรือเวชพา
ก็เป็นเรือที่สำคัญของของพระองค์ท่านคือ
ใช้ จ่ายยาให้กับ ชาวบ้าน
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของ สำนักพระราชวัง
ดีใจที่มาปฏิบัติหน้าที่
แจกยาชาวบ้านนำเรือเวชพามา
ผมก็ทำงานมา สิบห้า ปีก็อยู่กับเรือลำนี้
ก็รู้สึกภูมิใจครับ
ทุกส่วนภายในเรือดูแลเป็นอย่างดีที่สุด
ถือเป็นหัวใจสำคัญที่เจ้าพนักงานเรือถือปฏิบัติ

ลำนี้ยังคงมีชีวิตชีวา
ใช้งานมานานกว่า หกสิบเอ็ด ปี
ทำให้ชาวบ้านได้ใช้ในการบรรเทาทุกข์และรักษาโรค
เป็นเรือของพระบาทสมเด็จหัวถ้ารู้

ที่มารักษาฟรีอะไรอย่างนี้ไม่ได้

ทำตามรอยยุคลบาทอะไรอย่างนี้
เพราะท่านทำความดีมาตลอด
เราก็สอนว่า ให้ทำตามท่าน

เป็นเรื่องปกติของเจ้าพนักงาน
ที่ถือปฏิบัติเช่นนี้ทุกครั้งจนเป็นความผูกพัน

ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ

หลายครั้งที่เรือแล่นผ่าน
จึงได้เห็นภาพชาวบ้านก้มลงกราบ
ประหนึ่งเป็นสิ่งแทนความรู้สึก

ยังคงอยู่และส่งช่วยบำบัดทุกข์

วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน